พวกเราพวกเราเองทุกคนเลย

อันนี้ก็มีสิ่งห้ามที่เราต้องห้ามทำด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันจากคู่มือเลือกตั้งค่ะ
ผู้ที่จะสมัครสอสอพักการเมือง

ควรระมัดระวังไม่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เพราะช่วงนี้ถือว่านับถอยหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แล้ว
กรกตได้ออกระเบียบข้อควรปฏิบัติข้อห้าม
อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้

วันอันตรายในการหาเสียงเลือกตั้งสอสอ

ได้เริ่มบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สอง
บางเรื่องมีโทษรุนแรงหนักถึงติดคุกติดตารางกันเลยนะ

กฎหมายได้กำหนดข้อห้ามไว้หลายประการ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตในการเลือกตั้ง
ซึ่งมีหลายข้อที่สำคัญควรรู้ไว้
ดังนั้นควรระมัดระวังอย่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เพื่อร่วมกันส่งเสริมให้บรรยากาศการเลือกตั้ง
เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
และนี่ก็คือไทยรัฐทีวีคู่มือเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้